คือวันนี้มันมีข่าวเศร้าของบุคคลในวงการเพลงของไทยอีกแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลายท่านนะคะ
ใช่ ฮะ เห็น ข่าวแล้วก็ตกใจค่ะว่าหลายท่านเหลือเกิน
เมื่อวานข่าวของคุณอาพรศักดิ์สองแสง
วันนี้พี่ออสคิริบูลอาจารย์บรูซอีกนะฮะ
แล้วแต่ละท่านเนี่ยเป็นบุคคลในวงการเพลงที่คนไทยรู้จักกันดีแน่
ใช่เป็นระดับตำนานในวงการเพลงบ้านเราเลยนะคะ
อย่างพี่ออสคิริบูลเนี่ยคือเพลงของพี่ออสนี่ดังหลายเพลงมาก
พี่ออสคีรีบูลหรือว่าชื่อจริงคือรณชัยถมยาปริวัตินะครับที่เรารู้จักกันดีในชื่อออสคีรีบูลเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาอายุเพิ่งห้าสิบเจ็ดปีเท่านั้น ค่ะ
ด้วยโรคมะเร็งสมองนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ครอบครัวและญาติญาติ ได้รับศพของพี่ออสคิริบูลมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขมาพิระตารามนะฮะ
จากทางโรงพยาบาลจุฬานะครับ มาถึงเมื่อประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีอยู่ที่ศาลาห้า
ก็แน่นอนแล้วครับว่า ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว ญาติพี่น้อง และเพื่อนพี่น้องในวงการเพลงวงการศิลปินของไทย
มีพิธีรดน้ำศพเมื่อ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ คืออย่างในวงการเพลงเนี่ย พี่ชมพูพี่ปิงฟุตรีนี่ก็มานะครับ
วงฟรุตตี้นี่ก็เป็นวงที่โด่งดังมาในยุคเดียวกันพร้อมๆกัน ขณะเดียวกันอย่างนี้คือคุณเท่อุเทนพรหมมินทร์นะครับ
นี่เป็นศิลปินรุ่นน้องก็มาร่วมแสดงความอาลัย ไม่นับพวงหรีดอีกเยอะแยะนะครับที่ส่งมาร่วมแสดงความอาลัยกัน
พี่ชมพูฟรุตตี้นี่เป็นเพื่อนสนิทนะครับบอกว่าเพิ่งเจอกับพี่ออสเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง คือพี่ออสคีรีบูลเนี่ยมีอาการป่วยอยู่แล้วนะพี่ชมพูบอกว่าก็เห็นว่าอาการดีขึ้นมาก คิดว่าน่าจะหายแล้วนะ ไม่คิดว่าอยู่ๆเนี่ยจะมาจากไปเร็วขนาดนี้ ค่ะ อืม
พี่ภูบอกว่ารู้จักกับพี่ออสเนี่ยมานานแล้วมาสนิทกันจริงๆก็คือช่วงสิบปีหลังนี้เพราะได้มาทำคอนเสิร์ตด้วยกันทราบเรื่องอาการป่วยของพี่ออสตั้งแต่ปีห้าเก้าตอนนั้นป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดก่อน แล้วลามไปที่กระดูก ก็รักษาจนหายไปแล้วทุกคนก็หวังว่าอาการจะดีขึ้นแต่ผ่านมาสักระยะหนึ่ง พี่ออสกิริบูลไปตรวจเจอมะเร็งสมองก็ไปรักษาไปรักษานะฮะด้วยการผ่าตัดผ่าตัดครั้งแรกเมื่อปลายปี
แล้วเมื่อเมษาหกสี่เนี่ยไปผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าทีนี้อาการเริ่มสุดจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ
ฟังพี่ภูหน่อยนะฮะที่เล่าให้ฟังนะครับ ปีนี้เพิ่งเจอกันนี่บ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็คุยกันก็ถามอาการเป็นไงเอ๊ะออสก็ดีขึ้นมากคือเหมือนกับไม่ป่วย ยังถึงบอกว่าถึงได้สบายใจว่าเออไม่เป็นไรนะเพราะว่าปีหกสองที่เริ่มบอกว่ามันกลับมาเนี่ย
จนปีหกสี่ต้นปีนี้เขาดีมากเลยนะครับ

นั่นแหละคือพี่ออสก็บอกว่าเออ

แล้วก็พอรู้ว่าเขาเสียเนี่ย

มันยังมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกกันยังไม่ได้กล่าวกัน

คือพี่ออสอายุเพิ่งห้าสิบเจ็ดคือในยุคนี้สมัยนี้ห้าสิบเจ็ดนี่ถือว่าอายุไม่เยอะเลย

เพราะว่าพี่ปิงฟรุตตี้บอกว่า
เพิ่งคิดทำโปรเจกต์ร่วมกันนะครับ มีออสคิริบูลมีต้อมเรนโบว์แล้วก็มีเนี่ยฮะ ชมพูปิงฟรุตตี้ด้วย ชื่อโปรเจกต์ก็คือที่ข้างๆยังว่างไว้รอเธอ
เริ่มบันทึกเสียงไปแล้วนะโปรเจกต์เนี่ยเกิดขึ้นจากแนวคิด
ก็คือต้องการจะสื่อสารไปถึงแฟน
ที่เป็นแฟนเพลงที่เติบโตมาด้วยกันยุคสมัยเดียวกัน
สุดท้ายตอนนี้ก็คือเนี่ยฮะพี่ออสก็มาเสียชีวิตไปก่อนนะครับ

พี่ออสเนี่ยมีอาการป่วยแล้วก็เคยคุยกันในรถตู้ตอนไปทำงาน
ก็รู้ว่าไปรักษาทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็มียาสมุนไพรด้วยนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็คือพี่ชมพูเนี่ยโทรมาบอกพี่ปิง
บอกว่า ออสคิริบูลเสียชีวิตแล้วก็ตกใจมากนะฮะ
จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอยู่ใน
อยู่ในสิ่งที่เรารู้เลยว่าแกไม่สบายมันปกติหมดทุกอย่าง
มาเล่ากันฟังเล่าสู่กันฟังว่าพี่ผมไม่สบาย
ผมกินยาพระอาจารย์แล้วก็ทำสมาธินะเนี่ย
ผมป่วยเป็นเหมือนมีเนื้องอกอยู่ในตัว
เราก็ตกใจเฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ มันก็

ก็นั่งคุยกันบนรถจะพัดจะผลูคุยกันแหละ
เราไม่ได้รู้หรอกว่าเขานอนป่วยเพราะออสไม่เคยบอกใคร
เขาเป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีน่ารัก
แล้วก็ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ

แล้วก็เรียกว่า ทำงานด้วยกันมาตลอด

เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากเป็นคนเก่งมีความมุ่งมั่นมีความรับผิดชอบสูงมาก
ตอนนั้นคือเราเราไปต้องยอมรับว่าย้อนเขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งในทุกเรื่อง
เรื่องของการแต่งเพลงเรื่องของดนตรีเรื่องของวิสัยทัศน์หลายๆอย่างนะครับ
ก็มีความเป็นผู้นำสูง นะครับ ครับ อะไรนะครับ
ความสำเร็จมากน้อยยังไงบ้าง โอ้โหก็เนี่ยพี่ตุ้มสำเร็จเยอะไหมเยอะเนาะเยอะ ก็ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในในยุคนั้นในยุคนั้น
หมายถึงว่าเรื่องของยอดขายอะไรด้วยเนาะ ใช่ครับ

ก็เนื่องด้วยไม่ค่อยมีใครได้ทราบข่าวอาการป่วยของคุณออสคิริบูล
มาทราบข่าวในวันนี้ก็คือข่าวการเสียชีวิต
เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกนะคะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาจากวัดเขมาพิรตาราม ราชวรวิหารที่จังหวัดนนทบุรี

เพื่อนทั้งในแล้วก็นอกวงการของออสคิริบูลนั้น
มาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมวันแรก
ขณะที่ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาและลูกสาวของออสคีรีบูลก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
อ้อยคลีบุญกำชับไม่ให้บอกใครเรื่องอาการป่วยนะคะเพราะกังวลว่าทุกคนนั้นจะเป็นห่วงค่ะ
สำหรับบรรยากาศงานศพนะคะบรรยากาศเรื่องของบรรยากาศงานศพของออสคีรีบูล
ที่ศาลาสองวัดเขมาพิตารามราชวรวิหารล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าทางด้านของ
เหล่าคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงนอกวงการจำนวนมากเนี่ย
ก็เดินทางมาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย
ฟังสวดอภิษฐรรมแด่นายรณชัยถมยาปริวัติอดีตนักร้องนำวงคีรีบูน
ศิลปินนักร้องชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสมองในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี
พิธีสวดนั้นเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายนะคะไปดูบรรยากาศค่ะบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความเศร้าโศกนะคะ
เศร้าโศกรวมไปถึงอาลัยหลังร่างของออสคิริบูล
เคลื่อนมาถึงศาลาห้าวัดเขมาพิตารามราชวรวิหาร
มีคนทั้งในและก็นอกวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับมาร่วมพิธีรดน้ำศพจำนวนมาก
โดยใช้เวลารดน้ำศพนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะทำให้ครอบครัวต้องขอขออนุญาตยุติพิธีรดน้ำศพ
ทั้งที่ยังมีคนต่อแถวอยู่จำนวนมากเพราะว่ากลัวว่าจะกระทบกับพิธีกรรมอื่นๆด้วย
หลังเสร็จพิธีรดน้ำศพค่ะทางเจ้าหน้าที่นำร่างของออสคิริบูล
บรรจุในหีบศพท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและเพื่อนสนิท
ก่อนที่จะย้ายหีบศพมาที่ศาลาสองเพื่อรอประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมนะคะ
ทางด้านของนางสาวประภัสราและนางนางสาวชมนวันถมยาปริวัติภรรยาและลูกสาวของออสคีรีบูล
ที่ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะเปิดเผยว่าออสคีรีบูลเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งมาก
ต่อสู้กับโรคร้ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่จะสั่งเสียตลอดนะคะว่าไม่ให้บอกใคร
เพราะไม่อยากให้ใครรู้แล้วก็กลัวทุกคนนั้นเป็นห่วงค่ะ
ขณะที่นางสาวชมนวันหรือว่าน้องเอิร์กนะคะลูกสาวนั้นล่ำให้
บอกกับทีมข่าวว่าพ่อนั้นมีความหวังตลอดค่ะว่าจะหายจากอาการป่วย
จึงไม่เคยสั่งเสียอะไรจากนี้ตัวเองจะให้พ่อเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต
โดยเฉพาะการมอบความรักและความสุขให้กับคนอื่น
ซึ่งคำสอนของพ่อที่จดจำมาตลอดก็คือให้ทำในสิ่งที่รัก
และใช้สิ่งที่รักไปสร้างความสุขให้กับคนอื่นซึ่งก็จะมี
ซึ่งก็จะทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขแล้วก็ส่งต่อความสุขให้คนอื่นด้วย
ไปฟังเสียงภรรยาและลูกสาวของออสคีรีบูลที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
พี่อ้อคือจริงพี่อ้อเป็นมาตั้งแต่ปี
ห้าเก้าผ่าตัดพี่ออสเริ่มจากมะเร็งปอด ผ่าตัดปอดตั้งแต่ปีห้าเก้า
แต่ว่าก็อาการมันก็คงที่โรคมันไม่ได้ลุกลามไปไหน

มันเริ่มจากปลายปีที่แล้วก่อนโรคมันมาที่สมอง

แล้วพอมาเดือนเมษาพี่ออสก็เริ่มแบบเริ่มสุดลง
โรคมันเริ่มลุกลามมากขึ้นนะคะก็เริ่มสุด
แต่เริ่มสุดมากเลยคือเดือนมิถุนาค่ะ
ก่อนที่ออสจะเสียได้ประมาณสามวันเนี่ย

พี่ออสแบบคือตอนนี้พี่ออสมีอาการสับสนทางสมองเพราะว่ามะเร็ง
ไปที่สมองพี่ออสร้องออกมาเป็นเพลง
ให้กับทุกคนมีแต่เป็นเหลือทุกคนเขาไม่เคยนึกถึงตัวเขาเองเลย
เป็นห่วงทุกคนเขาไม่เคยนึกถึงตัวเขาเองเลยอะ เหมือน คุณพ่อเองก็ไม่ได้คิดว่า เหมือนตัวเองจะทรุดลงหรือว่าจะไป
คุณพ่อก็จะมีทุกครั้งที่เข้าออกโรงพยาบาลนะคะ
ก็จะมีหวังตลอดว่าเดี๋ยวก็จะต้องหายแล้วนะ
อาจจะลุกขึ้นมาวิ่งเล่น วิ่งกลับไปเตะบอลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไม่ได้พูดถึงการแบบสั่งเสียในลักษณะนั้นไว้
ไม่ใช่แค่เป็นคุณพ่อแต่ว่าเป็นคนที่หนูอยากเอาเป็นแบบอย่าง
ในการใช้ชีวิตในการในการทำทุกอย่างให้เหมือนเขาอยากแคร์คนอื่น
อยากรักคนอื่นอยากสร้างความสุขให้คนอื่นเหมือนกับที่คุณพ่อเคยทำอะไรอย่างนี้
โดยครอบครัวกำหนดตั้งสวดอภิษฐรรมศพเป็นเวลาเจ็ดคืนนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม ส่วนวันชาปนกิจนั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กว่าหกปีนะคะที่ทางด้านของออสคิริบูลได้ต่อสู้กับโรคร้าย
ด้วยความหวังว่าจะชนะอีกครั้งหนึ่ง
จากที่รักษาอาการป่วยด้วยมะเร็งปอดรวมไปถึงมะเร็งกระดูกเนี่ยหายไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่วงการบันเทิงนะคะได้สูญเสียอีกครั้งหนึ่ง
รวมไปถึงแฟนคลับของวงคิริบูลด้วย
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณออสคีรีบูลด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะทันทีที่วันนี้เนี่ยเราทุกคนได้รู้ข่าวการจากไปของคุณออสคีรีบูลเนี่ยนะคะ
คนในวงการบันเทิงต่างได้โพสต์ข้อความเพื่อแสดงความอาลัยนี่ค่ะ อย่าครับ
คุณเบิร์ดธงชัยนะคะก็โพสต์ข้อความไว้อาลัยทั้งคุณออสคีรีบูลและอาจารย์บรูซแกสตันวงฟองน้ำนะคะ
หรือจะเป็นเพื่อนรักนะคะ อย่างคุณชมพูฟรุตตี้ ซึ่งก็เป็นคนที่ออกมาแจ้งข่าวเป็นคนแรก
คุณสุนารีราชศรีมาโพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ออส
นักแสดงชื่อดังอย่างคุณเต๋าสมชายเข็มกลัด โพสต์ภาพเป็นภาพขาวดำภาพนี้ค่ะ
ภาพของพี่ออสแล้วก็บอกว่าหลับให้สบายนะครับ
คุณเจเจตรินค่ะก็เขียนบรรยายความรู้สึกเอาไว้อย่างซึ้งใจนะคะ
ซึ่งบอกว่าโตมากับเพลงของคิริบูลและเสียงร้องของพี่ออส
สมัยที่ตัวเองยังเป็นแค่นักดนตรีตัวเล็กๆใช้เพลงของวงคีรีบูนฝึกซ้อม
และพี่ออสคือไอดอล บทเพลงและเสียงร้องของพี่ออสคือตำนาน
และจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปและติดแฮชแท็กเพลงดังของคุณออสคิริบูลนะคะ ครับ
นี่ค่ะ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครองเนี่ย
โอ้โหถ้าเกิดเพลงนี้เนี่ยถ้าได้ยินทุกคนต้องจำได้แน่นอน

ถูกต้องค่ะคือเป็นเพลงต้องใช้คำว่าอมตะร่วมสมัย
ใช้คำนี้ดีกว่าเป็นเพลงร่วมสมัย

มสองเราต้องจากไกล พอดวงใจเลื่อนลอย ฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้
เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ
ฝากคำว่าคิดถึงให้เธออยู่เสมอ
แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ
หากชีวิตไม่สิ้น ฉันจะกลับเอารักมาให้
เธอโปรดจำไว้วันที่ฉัน
รอ อื้อหือ
เป็นเสียงนุ่มสบายชวนฝันและเสียงเป็นเอกลักษณ์มาก

เป็นศิลปินที่มีเพลงเนี่ยทั้งเพลงวงเพลงเดี่ยวเพลงพิเศษ
จำนวนเพลงนับไม่ถ้วนจริงนะคะ
เราไปหาข้อมูลในโลกออนไลน์มา สามร้อย กว่าบทเพลงอะค่ะ
และแต่ละเพลงเนี่ยสร้างปรากฏการณ์คือฮิตมาก
ฮิตมากจริงและอย่างที่ที่ฉันบอกคือเพลงร่วมสมัย
ฮิตในทุกยุคทุกสมัยนะคะ
คนฟังกันอย่างต่อเนื่อง
รอวันฉันรักเธอเนี่ยนะคะสุดยอดอมตะ
ใครจะเอามาร้องกี่ครั้งต่อกี่ครั้งคือดังทุกครั้ง

และด้วยความที่คุณออสเป็นคนเรียบง่ายค่ะ
ต่อให้ดังแค่ไหนเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตสมรรถะมาก
อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกสาวนะคะ
แล้วก็สืบสารงานบันเทิงรวมไปถึงโรงเรียนสอนดนตรี
ช่วงปีหลังคุณออสคิริบูลป่วยหนัก

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เคยป่วยด้วยโรคมะเร็งกระดูก
แล้วก็รักษาหายนะคะในปี สองพันห้าร้อย
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ได้รวมตัวกันกับเพื่อนนักร้องอะค่ะ
รวมดาวสิบแปดกรัฐออกคอนเสิร์ตด้วยกัน
จนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลับมาป่วยอีกรอบนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นมะเร็งแต่คราวนี้ขึ้นไปที่สมอง
ที่ผ่านมาคุณออสใช้วิธีรักษาทุกอย่างนะคะ
ทั้งแผนปัจจุบันทั้งแผนโบราณทั้งธรรมะ
แต่สุดท้ายเมื่อคืนนี้ได้รับข่าวร้าย
ว่าคุณออสคิริบูลนักร้องเสียงหวานขวัญใจคนไทย

คือผมเชื่อว่าแฟนข่าวของเราหลายท่านตอนนี้เนี่ย
กำลังร้องเพลงของพี่ออสคิริบูลอยู่ ค่ะ
หลายท่านเนี่ยต่อเพลงกันทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ที่เราไลฟ์
กันอยู่ตอนนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่ออสคิริบูลเกิดเมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะฮะ ค่ะ
ก็เสียชีวิตในวัยห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
จบปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
จากนั้นก็เข้าสู่เส้นทางดนตรีเลยนะครับ
ปีสองห้าสองหกเป็นนักร้องเป็นหัวหน้าวงคิริบูลเลย
เทปหลายชุดหลายเพลงดัง
ปีสองห้าสองหกนี่อัลบั้มหากรักก่อนนะครับ
ยังมีเพลงดังอย่างดังนกเจ็บรอวันฉันรักเธอนี่ปีสองเจ็ด
คิริบูลเนี่ยมีหกชุดนะครับ

ปีสองห้าสามศูนย์มีชุดที่เป็นชุดสุดท้ายในชื่อตลอดกาลนะครับ
แล้วก็แยกวงกันแต่ว่าแม้ว่าจะแยกวงคีริบูลไปแล้ว
แต่ว่าพี่ออสครีบูลเนี่ยก็ยังทำงานในวงการเพลงต่อ
สังกัดอีกหลายค่ายแล้วก็ออกอัลบั้มเดี่ยวอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะ
มีคนส่งคอนเสิร์ตเล่นภาพยนตร์ด้วย
เคยเป็นพระเอกภาพยนตร์นะฮะเรื่องความรักของคุณฉุยเมื่อปีสองห้า
ตอนนั้นเล่นคู่กับนางเอกดังคุณรัชนกภูลพลิน นี่เป็นภาพยนตร์นะ
อันนี้ภาพยนตร์นะครับความรักของคุณฉุย
ปัจจุบันเนี่ยพี่ออสคิริบูลยังทำงานในวงการเพลงวงการบันเทิงนะครับ
ได้จัดคอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบหก ปีไปเมื่อปี ห้าสาม
แล้วมีงานละครด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
การละครั้งหนึ่งรักของเราเมื่อปีหกสอง
นี่น่าจะเป็นงานละครผลงานเรื่องสุดท้ายของพี่ออส
ชีวิตครอบครัวก็แต่งงานกับภรรยานะครับแล้วก็มีลูกสาวหนึ่งคนนะครับ
ลูกสาวก็ จะสารต่อเจตนารมณ์ของคุณพ่อ
คือพี่ออสเนี่ยเขามีความฝันที่แบบตั้งใจมากในการที่จะเปิดโรงเรียนสอนสอนเด็กๆอะเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีอะไรพวก
ใช่ค่ะต่อยอดให้กับเด็กให้กับเยาวชนเรื่องของการรักเสียงเพลงรักดนตรีนะคะ

วันนี้นี่ข่าวเศร้านี่หลายคนเหลือเกินวงการเพลง